บอยปกรณ์ค่ะดูเหมือนจะเกลียนไม่ออกนะ
เข้ารับการผ่าตัดค่ะที่โรงพยาบาลหลายคน

โดยค่ะแพทย์ต้องทำการผ่าคว้าเนื้อส่วนที่เป็นสาเหตุออกให้หมดเลยนะ
โดยภายหลังหลังการผ่าตัดค่ะหนุ่มบอยก็โพสต์ภาพชูสองนิ้วแบบนี้เลย
เป็นการยืนยันนะคะว่าการผ่าตัดผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะได้สอบถามความคืบหน้า
ไปที่น้องชายของบอยปกรณ์นะคะยืนยันเลยว่าตอนนี้อาการของบอยค่ะปลอดภัย
ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะเตรียมออกจากโรงพยาบาลแล้ววันนี้
จากนี้ค่ะจะใช้เวลาพักฟื้นต่อไปอีกหนึ่งสัปดาห์
ก่อนกลับมาทำงานได้ตามปกติค่ะ
แล้วก็ยังมีเพิ่มเติมนะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะสอบถามบอยปกรณ์เอง
บอกว่าตอนนี้ค่ะผ่าตัดเอาเชื้อแบคทีเรียออกแล้วแต่ต้องพักที่โรงพยาบาลอีกอย่างน้อย สามถึงสี่ วันนะคะ
รอฆ่าเชื้อให้หมดก่อนค่ะ
ฝากขอบคุณแฟนที่เป็นห่วงที่ผ่านมาตัวเองไม่เคยป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลแบบนี้มาก่อน

ส่วนงานก็มีแคนเซิลไปบ้างนะคะ
โชคดีค่ะที่เจ้าของอีเวนต์เขาเข้าใจ
และขณะที่เจ้าตัวนะคะก็โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นเกรียน
ตอนที่น้องชายทั้งสองคนค่ะนะคุณพัฒน์ค่ะกับหน่องเนี่ยมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลก็ยัง เห็นขำๆนะกันอยู่นะ ท่าทาง เออท่าทาง จะหายไวนะคะแล้วก็มีอีกอย่างที่สัง อา เออตาม สไตล์เขา อะ
เท่าที่บันเทิงไทยรัฐสังเกตนะยังไม่มีแบบผู้หญิงคนไหนเนี่ย